เรื่องเหตุการณ์สาวใจเด็ดเป็นสาวชาวอเมริกัน
อยู่นอนอยู่มีคนร้ายบุกเข้ามาที่บ้านสามคน
หูสามเลยเหรอ สามคน
ต้องดูว่าเธอใจเด็ดระดับไหนนะคะ ไปดูเหตุการณ์ก่อนเลยค่ะ
มีปืนทุกคนเลยอะอืมนี่
เหตุการณ์กลับตาลปัดนะคะ ตอนแรกเนี่ยบุกมาสามคนหู
ดู อุกอาจ มากใช่ค่ะวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่เห็นภาพตอนหลังเนี่ย มี ปืนทุก คนเลยนะ
Twist นะคะ plot twist คือหญิงสาวคนนี้เอาปืนค่ะ ออกมาวิ่งไล่ยิง
ทั้งสามคนแบบหัวซุกหัวสุนต้องวิ่งหนีออกไปจากบ้านเลยนะคะ
เป็นนาทีสุดระทึกค่ะเป็นบ้านหลังหนึ่งในรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา
สามคนหวังจะขโมยทรัพย์สินแต่ปรากฏว่าหญิงสาวเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาไหวตัวทันลุกจากที่นอนพร้อมกับปืนในมือไล่ยิงคนร้ายจนเศษผนังไม้ปลิวว่อนไปทั่วบ้าน
ถึงกับรีบวิ่งหนีตะเลิศออกไปทันทีก่อนที่เธอจะโทรแจ้งตำรวจนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกรมตำรวจเขตกวินเนตรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาก็เป็นผู้เผยแพร่คลิปนี้
เพื่อให้ชาวโซเชียลช่วยกันหาเบาะแสของคนร้ายค่ะ
พร้อมกับเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
โดยคนร้ายที่ชื่อแอนโดโทนิโอลีกส์วัย ยี่สิบแปด ปีได้เสียชีวิตจากการถูกยิงขณะหลบหนี
ส่วนคนร้ายอีกสองคนนะคะก็หลบหนีไปได้ไม่ทราบว่าถูกยิงด้วยหรือเปล่าค่ะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปกลายเป็นที่ชื่นชมในสังคมออนไลน์โดยเฉพาะในสื่อโซเชียลต่างประเทศนะคะ
โดยส่วนใหญ่ก็พูดถึงความใจเด็ดของหญิงสาวเจ้าของบ้าน ที่แสดงปฏิญาณปฏิภาณไหวพริบเนี่ยในการป้องกันตัวได้อย่างยอดเยี่ยม
ขณะที่บางส่วนก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ